ข่าวแรกย้อนไปดูบรรยากาศการเปิดตัว
ซึ่งมี สาม นักเตะไทยไปร่วมงานด้วย

อยากไปค้าแข้งในหลีกยุโรปหากว่ามีโอกาสครับ

นักเตะทีมชาติสเปนชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน

ยังได้ตอบคำถามสื่อญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ
หากมีโอกาสก็อยากไปหาความท้าทาย

ดีด้วยเรื่องระบบร่างกาย

แล้วก็ การคิดไวทำไวขึ้น

ผมก็อยากแบบ ไปหาความท้าทาย

โยโกฮามาเอฟมารินอสยืมตัวมาร่วมทีม

อันเดรสอิเนสต้าอดีตจอมทัพบาเซโลน่า

สื่อให้เห็นว่าแม้ตอนนี้จะอยู่กันคนละสโมสร
แต่มิตรภาพยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ
นอกจากอิเนียสต้าแล้วยังได้ถ่ายรูปคู่กับชนะ นอกจากนี้นะครับอิเนียสต้ายังได้ถ่ายรูปคู่กับชนาธิป
ที่อยู่ในงานเดียวกันอย่างเป็นกันเองอีกด้วยครับ